คุณผู้ชมนอกจากการตามหานักโทษแป้งแล้วต้องตามหาเครือข่ายด้วย
เขาก็ไปดูว่าเครือข่ายที่น่าจะเกี่ยวข้อง
และอาจจะให้การช่วยเหลือนักโทษแป้ง
หลังยิงปะทะที่เขาบรรทัศน์แปดพฤศจิกา

เป็นน้องชายกำนันดังแล้วก็ลูกน้องไหนดูซิเจออะไรบ้างอะ
ปืนแน่ๆแหละคุณผู้ชมเห็นกันเห็นกันอยู่ฮะแล้วก็มีน่าจะมีกระสุนด้วยเยอะเลย
เป็นนาทีที่ตำรวจสืบสวนภาคเก้าครับไปคุมตัวนายสุรเชษฐ์จันเขียวอายุสามสิบเก้าปี
แล้วก็พาไปไปค้นปืนที่เขาฝังดินไว้นะในชายป่าแห่งหนึ่งที่อำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุง
ห่อถุงพลาสติกสีดำเลยนะแล้วก็มีแมกกาซีนบรรจุกระสุนเต็มเนี่ยแบบเต็มๆเลยนะห้าอันครับ โอ้โห
แล้วก็มีกระสุนปืนรวมทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นัด
ยอมรับเปล่าสุรเชษฐ์ยอมรับเปล่ายอมรับว่าเป็นของเขาเอง
โดยปฏิบัติการค้นอาวุธเกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวานนี้ครับ
ชุดพิสูจน์หลักฐานเนี่ยเขาก็จะเอาทั้งปืนเอาทั้งกระสุนที่เจอไปเปรียบเทียบกับกระสุนที่ เสียแป้งยิงปะทะบนเทือกเขาบรรทัดเมื่อแปดพฤศจิกายนที่ผ่านมาว่าเอ๊ะมันตรงกันหรือเปล่า
แต่ไม่ใช่แค่นายสุรเชษฐ์จันเขียวคนเดียวเท่านั้นนะ
ไปค้นบ้านของ น้องชายกำนันดังในพื้นที่ตำบลวังใหม่อำเภอป่าบอนที่พัทลุง
ก็คือนายธนงศักดิ์เพชรตีบ หรือว่าต้ออายุห้าสิบปีครับ

คือเจอแต่ไม่ได้เจออะไรที่ผิดกฎหมาย
แต่สุดท้ายก็ต้องคุมตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สภ.ตะโหมดครับ
นอกจากนี้ยังคุมตัวลูกน้องก็คือนายอัชฮันวัยสามสิบปี
และนายสืบศักดิ์วัยสามสิบแปดปีรวมไปถึงนายสุรเชษฐ์วัยสามสิบเก้าปี
ซึ่งเป็นเจ้าของปืนและกระสุนนับร้อยนัด
โดยมีเป้าหมายอีกรายคือนายกัมปนาท
แต่คาดว่ากัมปนาทเนี่ยไหวตัวทันหลบหนีไปได้ครับ
บุคคลเหล่านี้ถูกสอบสวนในคดีร่วมกันช่วยเหลือผู้กระทำความผิด
หรือผู้ต้องหาให้ไม่ต้องรับโทษ
แต่เบื้องต้นทั้งหมดก็ยังให้การปฏิเสธนะคุณผู้ชมฮะ
ก็เป็นสิทธิของพวกเขานะครับ